ชัดเจ๋วเลยอาจารย์ อืมเออโดยตรง
ขยับขยับนะ โอเค
ไม่รู้ค้างคาวคุณกิติหรือค้างคาวอะไร